ตเตอรี่สามสิบล้านบาทกาญจนบุรี

คดีหลักที่เป็นใจความสำคัญของเรื่องนี้
คือจากต้นทางมาเนี่ยจนตอนนี้ไม่รู้ไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะครับ
คือครูปรีชาแจ้งความหมวดจรูนยักยอกทรัพย์

คดีอาญาทั้งหมดอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน

เป็นสารแพ่งอยู่ในชั้นสืบพยาน

ก็ต่อยอดกันมาเรื่อยนะครับจนถึงปัจจุบันล่าสุดเนี่ย
คือเรื่องคลิปเสียงที่หลุดออกมาถึงวันนี้สี่คลิป
ใช่แล้วก็มียิบย่อยในโลกโซเชียลอีกด้วยนะคะ

ยอมรับค่ะฟ้าออกมายอมรับว่าในคลิปเสียงเนี่ย

เขาก็ไปสารขอให้สารคุ้มครองชั่วคราว
เขาบอกว่ากลัวจะถูกยิงถ้าถูกยิงขึ้นมาจะว่ายังไง
บอกเขาก็พูดคุยเล่นกันกับเพื่อน
คนที่ผิดจริงคือคนที่เอาคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียลต่างหาก
ครับเดี๋ยววันนี้เราไล่เรียงให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็ออกมาพูดถึงแล้วเดี๋ยวฟังว่าคุณหนุ่มว่ายังไงนะฮะ

เริ่มต้นวันนี้ด้วยการฟังคลิปสองคลิปล่าสุด
ของนายอาจรุยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมนะครับ
ยังคงยืนยันข้อความเหมือนเดิมคุณเขมสอน

ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเสียงที่อยู่ในคลิปคือใคร
แล้วก็ได้รับมาจากพลเมืองดีที่อยู่ต่างประเทศ

วันที่เปิดเผยออกมาเมื่อวานนี้วันแรกมีสองคลิป
คลิปแรกยาวหน่อยนะครับมีการพาดพิงถึงหลายคนนะครับ
รวมทั้งนายสุกิตที่เป็นผู้ปรึกษาด้านกฎหมาย
อะไรอยู่ฝั่งครูปรีชาฝั่งเดียวกับคุณฟ้านั่นแหละ

คลิปที่สองนี่พาดพิงไปถึงอาจารย์ปรเมฆ
ส่วนวันนี้สองคลิปเป็นคลิปที่สามและคลิปที่สี่
โอ้โหทีนี้พาดพิงเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวฟังคลิปที่สามก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เปิดเผยมาช่วงสายวันนี้
พาดพิงถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้น
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็โดน
ผู้บังคับการกองปราบรามก็โดนนะครับ
บอกว่ามีการเจรจาต่อรองจะให้ถอนฟ้องคดีกันนะครับ

อะไรเงี้ยก็ไปฟ้องทิ้งไว้ไงเหมือนมีโอกาสฟ้องมีมูลฟ้องไว้ก่อนแล้วมาต่อรองกันในภายหลังอะ ก็เหมือนอืม

เขาติดต่อมาหา มาหาป่านี่คือเรื่องพี่ฟ้าเหรอ?

ก็มีท่านที่ฟังตั้งแต่เมื่อวาน
คุณเดี๋ยวมาสอนโดยเฉพาะทางเฟซบุ๊กไลฟ์ของเรา
แล้วก็ส่งข้อความเข้ามาบอกโอ้โหจะดูดทำไมเนี่ย

ต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงนะคะมันต้องดูดเสียงอะค่ะ
เราคือสื่อหลักครับ ใช่ค่ะ
โทรทัศน์ที่เป็นฟรีทีวีของทุกท่านนะฮะ
มันมีกฎมีระเบียบอะไรพวกนี้อยู่ใช่
หาฟังไม่ยากหรอกครับถ้าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยาย

เปิดคลิปทางออนไลน์ให้ป้าฟังหน่อยซิให้ยายฟังหน่อย
หลานเอ้ยเข้าไปประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ทางเฟซบุ๊กเนี่ยเขามีทุกคลิปเลยนะครับเต็มค่ะ
ส่วนคลิปที่สี่เผยแพร่มาเมื่อช่วงประมาณสิบหกนาฬิกานะครับ
ช่วงเย็นบอกว่าเป็นการสนทนาที่มีการพาดพิงถึงสื่อมวลชนบางสำนัก
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
รายละห้าแสน ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปจะเป็นสามคนนะฮะ
แล้วมีอีกคนนึงที่อยู่ข้างจะคอยพูดเสริมมาด้วย
ค่ะมีตัวย่อคนหนึ่งพอพานคนหนึ่งต่อเต่าอ่า

ตอนนี้พี่พี่จะเดินสายแล้วก็สื่อด้วยพี่เก็บครบ ช่องที่จะโดนนะก็มี ไอ
ไอ้ ที่ว่าพี่จะยังแต่ต้องฟ้องก่อนร้องคสชก่อน นี่คือใคร
พี่นี่คือรายการอะไร ใช่ไหม
มีการมันพูดกับอาจารย์ไม่เชิญมาออกรายการหรอกมึงถามกูหรือยัง
โทรมาขอสัมภาษณ์พี่พี่บอกว่า พี่หน่อย

พี่ไล่ฟ้องเลยพี่ไปละห้าแสนห้าแสนห้าแสน แล้วแบ่งกับพีทไป บอกแบ่ง เออเรามาทำงานกันแบบพีท

ความจริงมันยาวกว่านี้ฮะแต่ละคลิปเราก็ตัดบางช่วงบางตอนแล้วกันนะคุณเขียนมาสอน
เพราะไม่งั้นเราจะต้องตื๊ดแบบเยอะค่ะ
โดยเฉพาะคลิปเรื่องสื่อนี้ตื๊ดเยอะมาก

เพื่อท่านผู้ชมเป็นห่วงนะฮะใช่ค่ะครับ

นี่คือสองคลิปล่าสุดนะครับที่วันนี้มีการเปิดเผยออกมานะครับ
ใช่ค่ะฟ้านางสาวกระหนกพันธ์หมวกสวัยนะคะ
ก็คือคนที่ใกล้ชิดกับครูปรีชา
คือฟ้าเขาบอกว่าเขาสนิทกับพี่สาวของครูปรีชา
ก็ออกมาเคลื่อนไหวให้ข้อมูลสนับสนุนครูปรีชาในกรณีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทที่กาญจนบุรีอย่างต่อเนื่อง

อันนี้คลิปล่าสุดอีกสองคลิปรวมเป็นสี่หลายคนจริงที่ถูกพาดพิงในแต่ละคลิปนะคะ
ดังนั้นคนที่ถูกพาดพิงสื่อก็ไปสัมภาษณ์
ถึงแม้เราจะดูดเสียงตื๊ดแต่คนที่ถูกสัมภาษณ์นี่แหละก็คือคนที่ถูกพาดพิงนะคะ
นมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่กรณี
ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ยหลายท่านเลยนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ต้องออกมาตอบคำถามในเรื่องนี้ก็บอกว่าไม่กังวลใจ
ที่มีตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายนายเลยที่ถูกพาดพิง

ก็ยืนยันว่าไม่กังวลใจอะไร
ส่วนกรณีของคนที่เป็นพยานในฝั่งของครูปรีชา

ท่านผอบตรก็บอกว่าไม่กังวลใจเหมือนกัน

อดทนอยู่แล้วไม่มีอะไรเป็นเจ้าหน้าที่นะครับพยานหลักฐานต่างๆเรารับฟังหมดอยู่แล้วครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
คดีหลักเนี่ยเรื่องของลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีเนี่ยมันคืบหน้าถึงไหน
ท่านก็บอกว่าหลักนะคะก็คือส่งสำนวนคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ของกองบังคับการปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปป
ที่กล่าวหาพลตำรวจรีสุทธิพวงพิกุลอดีตผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ส่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
หรือปปชเรียบร้อยแล้วนะคะ
หลังจากนี้รอให้ปปชพิจารณาชี้มูลความผิด
ส่วนพลตำรวจรีสุทธิจะต้องขาดจากราชการหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของฝ่ายกฎหมาย
ตอนนี้พลตำรวจรีสุทธิยังปฏิบัติหน้าที่
อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามปกติ
คือแต่ละคลิปที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ย

ท่านพบตรก็โดนหางเลขไปด้วย
มีการเอ่ยถึงว่าคนนั้นยดน้อยกว่าคนนี้
คนนี้อยู่ใต้บังคับบัญชาคนนั้น

คือมันพาดพิงใช่ค่ะเหมือนกับพูดไปเรื่อย

เอาจริงนะเหมือนเมาส์มอยกับเพื่อน

เมา ไม่กล้า

นี่ก็ท่านที่โดนหลักเลยนะครับ
ก็คือผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับ
เพราะว่าในคลิปเสียงเนี่ยบอกว่า

ทำให้วันนี้พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

สำหรับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะครับ
บอกถึงคลิปเสียงที่มีการพาดพิงถึงนะครับ

รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
แล้วก็พลตำรวจรีมัยตรีฉิมเฉิด

ว่ามีการเรียกรับผลประโยชน์

เรื่องนี้พลตำรวจโทษธิติราชยืนยันว่า

ผู้รับสื่อนั้นมีความเชื่อคล้อยตามกับคลิปเสียง
เผยแพร่ออกไปได้ง่ายโดยไม่ตรวจสอบ
ส่วนที่ผ่านมาตนก็พยายามกำชับ
ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาใช้ความอดทนในการปฏิบัติหน้าที่

แต่พอตำรวจนิ่งกลับมีกระแสเรื่องการรับเงินเกิดขึ้น
ท่านก็ยืนยันนะครับว่าส่วนตัวแล้วไม่เคยพูดคุย
ไม่เคยรู้จักกับนางสาวฟ้ามาก่อนหน้านี้เลยนะครับ
ส่วนผู้ใต้บังคับบัญชาที่ถูกกล่าวหาจะไปฟ้องกลับหรือไม่
ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ซึ่งชุดทำงานจะพิจารณาคลิปเสียงดังกล่าว
ว่าเข้าข่ายมีความผิดหรือไม่ ไม่มีอะไรชี้แจงไม่มีอะไรชี้แจงให้เขาว่าก็อยากใครอยากพูดอะไรก็ว่าไป นะเออนะเราเป็นยังไง นะเออต้องรู้ตัวเองต้องรู้ตัวเองทำไมต้องหวั่นไหวในเมื่อเราไม่ได้ทำ
ความจริงก็คือความจริงที่บอกนะมันก็
ก็ต้องทำงานไปนะก็ไม่ต้องวิตกอะไรนะ

ก็มีพี่น้องประชาชนก็
ค่อนข้างมีอารมณ์พอสมควรกับเรื่องนี้นะ
เป็นสิ่งที่ เป็นข้อห่วงใย
แต่ก็พยายามใช้ความพยายามที่จะพูดคุยอยู่ไว้ให้อดทน
ทุกคนก็อยู่ในกรอบในแถวก็นิ่งมาตลอดเห็นไหมไม่มีการโต้ตอบเลย

พอบอกว่านิ่งบอกว่ามีจ่ายตังค์เลยนิ่งอะไรอย่างนี้
ก็เป็นอย่างนี้นะก็เราไม่ควรไปโต้ตอบถูกไหม
เราเป็นกรรมการของสังคมก็ต้องวางตนให้เหมาะสม
ถูกไหม ไม่ควรลงไปเล่นด้วย
ส่วนความคืบหน้าของคดีหลักนะครับท่านผู้ชมครับคุณเขียนมาสอน
ท่านธิติราชก็บอกว่าสำนวนคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านที่กาญจนบุรีเนี่ย
มีครูปรีชามีนางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือเจ๊บ้าบิน
มีนางสาวพัชริดาพรมตาหรือเจ๊พัด
แล้วก็นายธนุกรเหลืองใหม่เอี่ยมหรือนายแผนเป็นผู้ต้องหานะครับ
ตกเป็นผู้ต้องหาฐานแจ้งความเท็จแล้วก็อื่นรวมสามข้อหา
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่าขณะนี้สำนวนคดีมีความสมบูรณ์เกือบครบถ้วนแล้วนะครับ
เนื่องจากที่ผ่านมาได้พูดคุยกับชุดทำงานมาโดยตลอด
แล้วก็มั่นใจในพยานหลักฐานเชื่อว่าจะสรุปสำนวนให้กับพนักงานอายการได้ภายในสัปดาห์นี้
ส่วนที่นางสาวฟ้าบอกว่าจะไปถอนฟ้องที่ฟ้องตำรวจอะไรเอาไว้เนี่ย
อันนี้ตนก็ไม่ทราบรายละเอียดก็แล้วแต่เขาจะพูดไป
ไปถอนแล้วเมื่อเช้า ใช่ฟ้าไปถอนฟ้องเรียบร้อยเมื่อเช้านี้บอกว่าเป็นความเข้าใจผิด ถอนแล้วนะฮะ อ่า
ก็เนี่ยค่ะฟ้าเองก็ออกมายอมรับนะคะว่าคลิปเสียงต่างที่เราได้ยินไป
คือเมื่อวานนี้เราต้องใช้คำว่าเป็นเสียงคล้ายเสียงฟ้า
แต่วันนี้เราก็พูดได้เต็มปากแล้วว่าเป็นเสียงฟ้าเพราะฟ้าเขายอมรับว่าเป็นเสียงเขาเองว่าเป็นเสียงเขาเอง
เขาไปที่สารแพ่งรัชดาพิเศษนะคะไปขอให้สารคุ้มครองชั่วคราว
เขากังวลว่าจะไม่ปลอดภัยหลังจากมีคลิปเสียงต่างเหล่านี้หลุดมาในโลกโซเชียล
ฟ้าเขาพูดในลักษณะที่ว่าโอ้โหถ้าตัวเองถูกยิงมาเนี่ยจะว่ายังไงใครจะรับผิดชอบ
คนผิดคือคนที่เอาคลิปเหล่านี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียลแล้วก็เป็นคลิปที่ตัดต่อด้วย
เธอบอกว่าเธอแค่คุยเล่นสนุกสนานกับเพื่อนเท่านั้นเอง

ซึ่งวันนี้ค่ะฟ้ายอมรับนะคะว่าคุยเล่นกับเพื่อนคลิปก็ตัดต่อบางช่วง
ฟ้าบอกว่าเหมือนเธอถูกแบบกันแกล้งอะ เหมือนกับว่าเป็นการปลุกระดมยุแห่ให้คนเกลียดเธอ
เสียงในคลิปพูดเล่นไม่ได้เจตนาพาดพิงใคร คนเอาคลิปมาเผยแพร่นี่แหละไม่ใช่ลูกผู้ชายเนี่ย อืม
แล้วก็มีพฤติกรรมที่คุกคามเธอบอกว่าเนี่ยเธอเหมือนกับถูกแกล้งมาโดยตลอดเลย

คือคลิปมันมีการตัดต่อค่ะคลิปตัดต่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ใส่ร้ายเราเป็นเสียงพี่เลยไม่ได้ปฏิเสธเลย
เป็นเสียงพี่ไลน์กลุ่มค่ะ
ไลน์กลุ่มแล้วถูกถูกอัดเสียง

เอาคลิปมาตัดต่ออะ

อันนี้คือการจงใจให้พี่เกิดความเข้าใจผิดจากสังคม
แล้วก็ถูกสังคมประนามแย่มากแล้วก็ไม่ควรที่จะมีหน้ามีตาในสังคมด้วย
การที่โจมตีผู้หญิงให้เสียหายขนาดนี้มันไม่ใช่ลูกผู้ชายเขาทำกัน
ฟ้าก็บอกว่าขอโทษนะคะทุกคนที่ถูกพาดพิงถึง
ใครจะดำเนินคดีกับเธอยังไงก็แล้วแต่จะพิจารณาเธอยอมรับในสิ่งที่ทำไป
แล้วก็อย่างที่บอกล่ะค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาฟ้าไปถอนฟ้อง
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและผู้บังคับการปราบรามเรียบร้อยแล้วนะคะ
ให้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้เข้าใจผิดค่ะ
วันนี้พี่ก็ไปได้ไปถอนถอนฟ้องให้แล้วที่ศาลอาญาทุจริตนะคะ
เพราะว่าพี่รู้ถึงพฤติกรรมของบุคคลคนนี้ว่าอันตราย
แล้วก็ตั้งแต่เขาเปิดตัวมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลิปเอ่ยเรื่องไม้จับเอ่ยหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็จะกล่าวอ้างถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบตลอด
จนพี่เชื่อว่าในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเขาต้องรู้เห็นกันจริง
อยากจะขอโทษก็วันนี้ได้ก็ได้อ่านข่าวของ ท่านปรเมศ
เราก็รู้ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขาแบบเขาเข้าใจไง
เขาเข้าใจว่าผู้หญิงคนนึงมันก็ไม่ได้มีพิษมีภัยกับใครหรอก
แล้วก็มันก็เป็นการพูดเล่นแต่คนที่เอาออกมาเผยแพร่ในเจตนาคืออะไร
พี่คิดว่าให้ผู้ใหญ่ทุกท่านเข้าใจแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่ที่มีชื่อในคลิปมันนะคะ
พี่ก็ขอกราบกราบตรงนี้เลยขอโทษด้วยที่คือคึกขนองอะคุยกับเพื่อน
แล้วก็ไม่คิดว่าจะถูกอัดเสียงแล้วก็ออกมาตัดต่อปล่อยอะไรแบบนี้
ส่วนพรุ่งนี้ค่ะฟ้าบอกว่าเดี๋ยวไปกศธช จะไปฟ้องสื่อ
ที่เอาคลิปเสียงนี้ไปเผยแพร่ เธอได้รับความเสียหาย
ทีนี้คุณผู้ชมคะคลิปเสียงที่เป็นคลิปที่สี่ล่าสุดของวันนี้ค่ะ
ลองฟังดูมันมีเสียงผู้หญิงสามคน หนึ่งในนั้นเป็นฟ้าแน่ๆเพราะเธอ ยอมรับเออครับ
ส่วนอีกสองคนเนี่ยพูดแค่ชื่อย่อนะตอนนี้เป็นข่าวก็คือแค่ชื่อย่อ
ชื่อพอผ่านอีกคนนึงต่อเต่านะคะผู้หญิงที่ชื่อต่อเต่า
ที่มีเสียงอยู่ในคลิปที่สี่อะค่ะเขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
เขาบอกว่าคลิปเสียงเนี่ยมันเป็นการคุยกันของกลุ่มเพื่อนสามคน
เหมือนกับคุยสนุกสนานตามภาษาผู้หญิงเหมือนกับเมาส์กันอะไม่ได้มีเจตนาอื่นแอบแฝง
แต่คลิปนี้ถูกคนเอาไปแชร์แล้วก็ตัดต่อบางช่วงบางตอน
แล้วก็จากการคุยกับผู้หญิงที่มีเสียงในคลิปที่ชื่อตัวย่อว่าพอผ่าน
ก็อ้างว่าสาเหตุเกิดจากตอนคุยไลน์กลุ่มกันเนี่ย
คนในบ้านของผู้หญิงที่ชื่อพอพานเนี่ยเอามือถือไปชาร์จอ่า
เผลอกดไลฟ์หรือสดผ่านทางยูทูป

เหมือนไปชาร์จแล้วก็เผลอกดให้มันสดผ่านยูทูปเนี่ยค่ะ
แล้วเขาก็คุยไลน์กลุ่มกันสามคนมันก็เลยสดออกไปเลยสดออกไปหมดเลยเนี่ย
แอปพลิเคชันไลน์ถ้ากดโทรเป็นกลุ่มสนทนาเป็นกลุ่มเนี่ยมันทำได้

ใช่ครับก็ปกติแล้วเขาบอกว่าเวลาเขาคุยมือถือคุยไลน์กันเนี่ย
จะเปิดบลูทูธเชื่อมต่อกับลำโพง
อ่าขยายเสียงเวลาเดินอยู่ในบ้านก็จะได้ยินเสียงไปด้วยไม่ต้องถือโทรศัพท์
เหมือนตะโกนคุยกัน อะไรแบบนี้เขาบอกน่าจะเป็นเพราะสาเหตุนี้แหละ

ส่วนประเด็นที่บอกว่าผู้หญิงที่ชื่อตัวย่อว่าพอพานเนี่ยค่ะ
ถ้าลองฟังดูดีในคลิปเสียงที่สี่เขาถามคำถามเยอะ
เหมือนกับถามคำถามเดิมย้ำให้ฟ้าตอบครับ
ผู้หญิงที่ชื่อต่อเต่าอธิบายแบบนี้นะคะว่าพอพานเนี่ยเขาถามแบบนี้อยู่แล้ว
ฟ้าเองก็ไม่ได้คิดว่าผิดปกติอะไรก็คุยกันสนุกเท่านั้น
สงสัยแค่ว่าคนที่นำมาเผยแพร่เนี่ยต้องการอะไรกันแน่
ที่ผ่านมาฟ้าและพอพานเขาเคยมีปัญหากัน
แต่เขาปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยจนมามีคลิปเสียงออกมาแบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าฟ้าจะระแวงพอพานหรือเปล่า
เพราะเหมือนพอพานถามย้ำถามย้ำคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเหมือนพอพานหลอกถาม
พยายามชง พยายามชงให้ฟ้าตอบให้ฟ้าพูดออกมาเยอะหรือเปล่า
คะ พี่บอกว่าน้องเขาชาร์จ คืออย่างนี้บ้านเขาบ้าน
เขาเนี่ย มันจะกว้างใหญ่แล้วคราวเนี้ยน้องผู้หญิงเนี่ยเขาเวลา
เขาคุยโทรศัพท์เขาจะเปิดแต่ลำโพงกับบลูทูธให้มันเสียงดังๆอะ

อย่างนี้นะตัวเขาเองอะจะลด

มีตรงไหนที่ ที่คุย

มากบอกตรง คือนิ

เป็นเป็นเขาเรียกว่าธรรมชาติ
ของเขา วันนั้นที่พี่

พี่ก็ พี่พี่

สูงอะ ไม่ควรจะ
จริงถ้า หยิบถือสา

คำพูดของฟ้าที่

หญิงสาวต่อเต่า
คนนี้นะคะก็บอกว่าหญิงสาว
พอพานที่มีเสียงอยู่ในคลิปที่สี่
ตอนนี้สภาพจิตใจแย่มากรู้สึก
ไม่ดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นเข้าโรงพยาบาลเลยนะคะเข้า

แล้วฟ้ากับหญิงสาวพอพานก็ยัง
ไม่ได้คุยทำความเข้าใจกัน แต่เพื่อนสาว

บอกว่าเดี๋ยวเธอจะเป็นคนกลางประสานให้

ฐานว่าจะดำเนินคดี
กับนายอัจฉริยะหรือไม่ที่เผยแพร่
คลิปนี้ในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่อ
อาชญากรรม อ่าต้นทางของการที่เปิดเผยคลิปออก
มานะครับทีนี้ในคลิปที่เปิดเผยออก
มาเนี่ยแล้วมีการพาดพิงไปถึงบุคคลหลาย
คนหนึ่งในนั้นนะครับก็คือนาย
สุกิตภูลศรีเกษมที่เข้ามา
เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับทางฝั่งของที
ครูปรีชาไม่ได้เป็นทีมครูปรีชา

ก็มีช่วยนางสาวฟ้าก็ด้วย ก็เป็นที่ปรึกษา
กฎหมายให้ฟ้าด้วยนะ ใช่ค่ะในในคลิปเนี่ยคือเขา

เพียงแต่ว่าเขาอ้างอ้างว่าโอ้โหเนี่ยอยู่กับ
ดรสุกิตเนี่ยอยู่บางทีก็เรียกป๊า

คนเยอะใหญ่โตเคยทำงานให้กับ
อดีตนายกใช่ทำให้กับภรรยา
นายกท่านปัจจุบันโอ้โหทีนี้
รสุกิตเขาก็มองว่าเขาก็เสียหายไงเพราะ

ทำอะไรลักษณะแบบนั้นวันนี้นายสุกิต

ลโยธินครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งใน
คลิปเนี่ยลองฟังดูก่อน

พวกผู้ใหญ่
ใหญ่จริงๆนะ ใหญ่ ระดับสา
ระดับผู้พิพากษาทั้งนั้นน่ะ แต่แกไม่ อันนี้
พูดไง หมายถึงว่าเขาช่วยแกเนาะ

ใช่ใช่รัฐมนตรีรัฐมนตรีแกเป็น
ก็แกก็เป็นทนายไงเป็นที่ปรึกษาไง ไอ้ย่า
ระดับพระการนี่หว่าอย่างนี้ เฮ้ย โอ้ ก็เป็นอะไร

มือปราบพระการเลยนะทำไมท่านสุกิจแกถึงถึงไอ้นี่ล่ะถึงกล้าสู้
แกรู้ แกรู้ไส้ตำรวจดี
แกเป็นแกเป็นแกเป็นทนายความให้ใครรู้ไหม ทักษิณ แล้วคนอย่างทักษิณน่ะถามที่ว่าจะเลือกทนายสักคน อ่าฮะ

กินกันอะไรเงี้ยแกรู้มั้ย ก็เนี่ยถึงเงียบอยู่ไงเขารู้ว่าโปรไฟล์ป้าเป็นยังไงไง

คือแม้จะพูดในลักษณะว่าอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย

มันทำให้นายสุกิตเขาก็อยู่ไม่ได้ไง
คือดรสุกิตมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้โกรธฟ้านะแต่จะไม่คุยด้วยแล้ว

รับสายแล้วแล้วก็ยืนยันว่าไม่เคยเป็นทนายความให้อดีตนายกทักษิณ

ไม่เคยเป็นทนายความเป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับรัฐมนตรีให้กับอะไรไม่เคย

วันนี้ดรสุกิตก็เลยไปที่สอนอพหนโยธินครับท่านผู้ชมครับ
ไปแจ้งความเอาผิดกับนายอัจฉริยะนะครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ ยืนยันว่าเนื้อหาในคลิปที่เกี่ยวข้องกับตัวเขานะ
และเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคดีหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีด้วย ก็ดำเนินคดีกับนายอัจฉริยะนะฮะ

ในกรณีที่ยินยอมให้มีการเผยแพร่คลิปเสียงจนทำให้เจ้าตัวได้รับความเสียหายนะครับ
ก็เนี่ยก็มีในชั่นเดี๋ยวจะคุยกับนักข่าวเขา
ถ้าเขาให้เราชี้แจงก็จบไม่มีปัญหา
คุณอย่าไปออกข่าวฝ่ายเดียวถูกต้องไหม
ผมก็ไม่ได้อยากไปออกรายการทีวีอะไรคุณหรอก

ถ้าเขาให้เราชี้แจงหรืออะไรมาให้เราชี้แจงก็จบ
นะฮะผมก็รู้ว่าเขาไม่เจตนา อ่าช่องวัน

เขาก็ไปหาผมที่ช่องแปดเลยเมื่อเช้าผมไปออกช่องแปดมา
เขาก็บอกว่าเขาไม่เขาก็นั่นให้เราชี้แจงเราก็ชี้แจงไป
ก็ชี้แจงไปแล้วก็ให้เราชี้แจงเรามีโอกาสได้โต้ตอบว่าเป็นยังไงบ้าง
ส่วนผู้ที่พาดพิงผู้ที่อยู่ในคลิปเสียงนะครับ
ก็แน่นอนว่านางสาวฟ้านี่เขายอมรับแล้วนะครับดรสุกิต
นางสาวฟ้าบอกว่าถูกตัดต่อ แต่ถ้าตอนหลังมารู้ว่าไม่ได้มี
การตัดต่ออันนี้เดี๋ยวพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้ถือว่าตัดขาดจากกันไม่ช่วยเหลืออะไรแล้วทั้งสิ้น
โทรมาก็ไม่รับสายเพราะกลัวถูกอัดเสียง
คุณเห็นไหมฮะว่ามันมีคนเนี่ยชี้นำอยู่เรื่อยน่าผมว่ายายฟ้าไปรับจ้างใครมาหรือเปล่า
ใช่ไหมผมยังมองว่ายายฟ้าไปรับจ้างเข้ามานะเพื่อมาทำลายใครบางคน
ซึ่งส่วนผมเนี่ยผมรุ่นพ่อเขาแล้วนะฮะบอกอัจฉริยะด้วยว่าผมไม่เคยคิดหรอกที่จะไปทำแบบนี้นะฮะ
แต่เขาทำอย่างนี้เสียหายผมไม่รับสายเขาเลยนะ ใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ไปบอกว่าเป็นเสียงเขาตัดต่อก็ให้โอกาสเขา
ถ้าไม่ได้ตัดต่อก็ต้องดำเนินคดี วันนี้เป็นสิบ ไม่รับไม่รับ
ก็เดี๋ยวให้ให้โอกาสเขาไง คนเราจะโกหกได้ตัวเองได้ไม่นานหรอก ผมบอกแค่นี้แหละ นะ ผมทำอะไรผมตรงๆ
ก็เป็นหนึ่งในผู้ที่อยู่ในรายชื่อที่ถูกพาดพิงนะก็มีคนอื่นอีกนะ
อีกคนนึงเนี่ยท่านอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการสูงสุด
เสียงที่มีการพาดพิงถึงอาจารย์ปรเมฆเนี่ยเป็นเสียงที่อยู่ในคลิปที่สอง
แล้วก็พูดถึงอาจารย์ปรเมฆแรง แรงจริงเรา ได้ฟังกันแล้วนะแรงจริงๆแรงมาก ครับ
สื่อก็เลยไปถามอาจารย์ประเมฆนะคะว่าได้ฟังหรือยังฟังแล้วรู้สึกยังไง
อาจารย์ก็บอกไม่ติดใจเอาความอะไรก็ยึดหลักธรรมะยึดหลักธรรมะในการฟังนี้แล้วก็มีธรรมะเลย
แล้วก็อาจารย์ก็บอกเลยว่าจริงแล้วไอ้คลิปต่างที่ออกมาที่เป็นเสียงฟ้าออกมาพูดเนี่ยนะ
ถามว่ามันไปกระทบกับรูปคดีของคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรีหรือเปล่า
อาจารย์บอกว่ามันไม่เกี่ยวเลยมันแบบมันไม่ได้มากระทบอะไรเลยแน่เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูอีกสักทีนะคะ
มันเอ่อต้องเข้าใจว่าไอ้คนที่พี่ฟ้องเนี่ยมันทำไม่ดีกับพี่อย่างไอ้อาจารย์ก็จะโดน คือรู้กฎหมายแต่ว่าทำอย่างเงี้ย เออาจารย์ดีอย่างนะเมื่อวานอาจารย์กัดพี่ขำจะตายคนไม่มีงานทำอะนั่นแหละว่างงานนั่นแหละ อาจารย์อาจารย์ เดชา อ๋อ อาจารย์ คือใครวะพี่คือใครอาจารย์
อะ อ๋อที่มาออกรายการอะไรที่ยิ้มยิ้มหน้านะ
ไอ้หน้าหัวล้านๆหน่อย นะ ไอ้นี่อย่างไอ้นี่ อ๋อ
ไอ้นี่อย่างโกงกินเลยนะ เนี่ย
เลยอะ ไม่ใช่ มันไม่ใช่มันเป็นมันเป็นภาพลวงเหรอ?

ใช่ค่ะ คลิปนี้สั้น สั้น ที่สุดเลยในบรรดาสี่คลิปนี้นะคะครับ อืมครับ
ก็อาจารย์ปรเมฆก็เลยบอกว่าคลิปเสียงอันนี้เนี่ยไม่คิดมากอะไร
ถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะฟ้องไหมอาจารย์บอกไม่ฟ้องดีกว่า

อาจารย์บอกว่าหลักธรรมที่ยึดก็คือ
ภัยให้กับคนที่ไร้ค่าแล้วชีวิตจะเป็นสุข
เนี่ยค่ะ อาจารย์บอกว่าบางคนก็ยุอาจารย์ให้ไปฟ้องเหมือนกันนะ

เรื่องนี้ก็ทำให้ได้รู้ว่าคนนี้เป็นคนนิสัยแบบนี้ก็พอแล้ว
และคลิปนี้มันสะท้อนให้เห็นบางอย่างว่า
คนในคลิปที่พูดโดยไม่มีข้อมูล
แล้วก็ไม่รู้จักกันยังพูดได้ขนาดนี้
แล้วที่ผ่านมามันจะขนาดไหน
ที่มาให้ข้อมูลต่างเกี่ยวกับคดีลอตเตอรี่๓๐ล้านบาท
มันจะขนาดไหนแต่ยังไงก็ตามคลิปที่ออกมา
มันไม่ไปส่งผลกับคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทหรอกนะคะ
เพราะว่าถ้าคนแบบนี้ไปเป็นพยานไปขึ้นศาล
สารก็ไม่เชื่อ ไม่น่าเชื่อถืออืม
ก็เชื่อว่าคนพูดเท็จจะไม่มีที่ยืนในสังคมค่ะ จะดีแสนดีมันก็ติจะชั่วแสนชั่วมันก็ชมอย่าไปถือสาเลยบางคนก็ไร้คุณค่าที่จะตอบโต้นะครับแล้วก็บางคนก็ยุให้ไปฟ้องผมเสียเวลาทำให้ทำให้คดีลกลงลกษา
แล้วเราก็เป็นทุกข์เปล่าเราอยู่อย่างนี้เราก็ได้รู้จักคนคนหนึ่งว่าอ๋อนิสัยเป็นอย่างนี้นะก็พอ
ผมคิดว่าเพราะเขาไม่รู้จักเรา
แล้วเราก็ไม่รู้จักเขา
แล้วตลอดเวลาที่วิเคราะห์เรื่องหวยสามสิบล้านเนี่ย
ผมไม่เคยพูดถึงถึงคนคนนั้นถ้าใช่เขานะ

เพราะเขาให้สัมภาษณ์รายการโทรทัศน์โทรทัศน์หนึ่ง

ก็มันสะท้อนให้เห็นบางอย่างว่า
การพูดของเขาโดยที่ไม่มีข้อมูลและไม่รู้จักเรา

และเรื่องอื่นที่พูดมาทั้งหมดตั้งแต่ต้น
มันจริงหรือเปล่าผมก็เลยเริ่มเข้าใจไง
เพราะขนาดเราเนี่ยเขายังใส่ได้ขนาดนี้ใช่ไหมไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าผมว่ามันอธิบายอะไรได้หลายอย่าง
ต่อคดีไม่มีมันมีมันมีได้อย่างเดียวคือว่าคนพูดถ้ามาให้การอะไรเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือไหมใช่ไหม
มันสะท้อนกลับไปที่ตัวเองว่ามันน่าเชื่อถือไหม
แล้วคนที่พูดเท็จเนี่ยผมเชื่อว่ากฎแห่งกรรมมันมีว่า
คนเหล่านี้จะไม่มีที่ยืนในสังคม
สุดท้ายจะไม่มีที่ยืนในสังคม
การจะไปฟ้องร้องเขามันไม่มีประโยชน์อะไร
แล้วก็มันมันไม่มีมันไม่มันไม่คู่ควรที่จะไปทำนะครับ

แล้วกรณีที่ฟ้าบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะฟ้องนะ
ใครโพสต์ต่อหรือว่าใครเอาไปแชร์
อาจารย์ก็บอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ
แต่ก็มองว่ามันจะเป็นข้อเสียกับผู้หญิงคนนี้เองมากกว่า

ถ้าหากไม่อยากให้เผยแพร่แนะนำว่า

โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องกับคดีต่าง
จะทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงไปด้วยค่ะ ครับ
ในสี่คลิปที่มีการเผยแพร่กันออกมาเนี่ย
ปรากฏว่ามันมีคลิปย่อย

ไม่ได้ไปเกี่ยวอะไรกับเขาในลอตเตอรี่๓๐ล้านเลยนะ
แต่เคยเชิญนางสาวฟ้าไปสัมภาษณ์

เขาอยู่รายการหนึ่งเคยเชิญไปสัมภาษณ์

โดนหยิบชื่อไปพาดพิงเหมือนกัน

มันไปกระทบกับครอบครัวของเขา

แต่ท่านผู้ชมลองฟังคลิปนี้ก่อนนะครับ

ทีมข่าวของเรานะครับก็เลยไปสัมภาษณ์เรื่องนี้ว่า

จะว่ายังไงนะครับ คุณกรรชัยว่ายังไงนะครับเอาไปฟังดูนะครับ จริงๆก็ได้ยินแล้วได้ยินมาก่อนหน้าที่หลาย
คนจะได้ยินด้วยได้ยินมานานมากแล้วฮะ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฉยๆเพราะเรามองว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของผู้หญิงที่ไปเมาส์กันเองนะฮะแล้วก็อาจจะขนองปากหรือคึกขนองอะไรก็แล้วแต่ถามว่าผม
เสียไหมผมก็ส่วนหนึ่งก็เสียนะถ้าวันนี้ผมไม่ได้มีลูกไม่ได้มีครอบครัวก็อาจจะเฉยแต่พอ
วันนี้เรามีลูกมีมายูมีอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามันกลายเป็นเป็นสถาบันครอบครัวนะฮะที่พูดออกไปแบบนั้นกันไม่ไม่สงสารลูกผมเหรอ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คนที่นำมาปล่อยเนี่ยต้องการอะไรต้องการความสะใจหรือต้องการแบบทำลายอีกฝั่งนึง
โดยการที่ลืมคิดว่าผมมีผลกระทบไปด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ต้องให้ไปคิดกัน
ก็ถือว่าไล่ได้ครบถ้วนแล้วฮะทุกฝ่ายก็ได้ชี้แจงกันหมดอย่างน้อยบทเรียนในเรื่องนี้มันก็เป็นบทเรียนชั้นดีสำหรับคนที่ชอบพูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแบบ
พูดแบบคนนองปากพูดแบบไม่คิดน่ะ แล้วพอมันไปกระทบกับหลายๆคนแบบนี้มันก่อให้เกิดความเสียหายนะคะ